ทุกผู้ชมครับที่เกาะสมุยสุราธานีนะครับมีนักท่องเที่ยว
หนุ่มชาวฝรั่งเศสไปเที่ยวน้ำตกกับเพื่อนที่นั่นอ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนี้นะครับที่ เกาะสมุยนะฮะตำรวจสภ.เกาะสมุยก็ไป
จุดหน้าผาบริเวณน้ำตกหน้าเมืองสองตำบลหน้าเมืองอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ตายชื่อว่านายบาสเตียนพาเมียอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับก็เสียชีวิตอยู่ในแอ่งน้ำ
ระหว่างชั้นสามกับชั้นสี่ของน้ำตก ก็มีพวกรองเท้าผ้าใบ
หมวกแก๊ปเนี่ยที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับต้องใช้เชือกโรยตัวจากชั้นสี่ลงไป
แอ่งน้ำนะเจ้าหน้าที่ต้องโรยตัวลงไปแบบนี้ครับ
กว่าจะนำศพขึ้นมาได้ใช้เวลาอยู่เกือบสามชั่วโมง
ก็มีเพื่อนที่เขามาเที่ยวด้วยกันนะครับจากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุในบาสเตียน เดินทางมาเยี่ยมนายโทมัสมูจิน
เป็นเพื่อนชาวฝรั่งเศสด้วยกันอยู่ที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็ชวนกันมาเที่ยวน้ำตกหน้าเมืองสองที่เกาะสมุยสุราชธานี
ทั้งสองคนเดินขึ้นไปชมธรรมชาติบนน้ำตก ไปถึงชั้นสี่ของน้ำตก
ซึ่งสูงจากชั้นที่หนึ่งประมาณแปดร้อยเมตร
นายบาสเตียนก็เดินออกไปยืนอยู่บนก้อนหินริมหน้าผาเพื่อจะถ่ายเซลฟี่
จังหวะนี้ เหยียบพลาดครับพลัดตกลงไป
แล้วร่างก็ร่วงลงไปกระแทกกับโขดหินอย่างแรง
เสียชีวิตอยู่ในแอ่งน้ำที่เป็นระหว่างชั้นสามกับชั้นสี่ของน้ำตก
เพื่อนก็รีบวิ่งลงมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างล่าง
แต่ก็ไม่ทันนะฮะเสียชีวิตแล้วครับ
จากการสอบถามเพื่อนของเขาได้มากันสองคนนะฮะโดยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ซึ่งเพื่อนเขาเนี่ยมีภูมิลำเนามีภรรยาเป็นคนไทยพักอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ เจ้าตัวคนคนที่เสียชีวิตเนี่ยได้เดินทางมาเยี่ยมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ได้เดินทางมาเที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้ด้วยกันครับผม นี่เพิ่งมาสมุยเป็นครั้งแรกในวันนี้หรือเปล่าครับ อ่าเพิ่งมา
เพิ่งมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้ครับผม ที่นี่ก็เคยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเสียชีวิตมาแล้วนะฮะ ใช่ค่ะก็มีป้ายเตือน